ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องจากคดีดังที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาหน่อยนะฮะ
คดีของนายสมคิดพุ่มพวงวัยห้าสิบห้าปีฆาตกรต่อเนื่องห้าศพเมื่อปีสี่แปด
ได้ลดโทษออกจากคุกมาเมื่อพฤษภาหกสองมาฆ่าศพที่หก ถูกจับได้แล้ว
ตอนนี้อยู่ในเรือนจำแล้วนะครับคงไม่ได้ออกมาง่ายทีนี้นะครับ
แต่ทีนี้ครับ เขาก็เริ่มมีความเป็นห่วงกันว่านายสมคิดพุ่มพวงเนี่ยพื้นเพเป็นคนใต้
แต่ไปได้เมียอยู่แถวอีสาน นะฮะ เขามีลูกอยู่คนหนึ่งนะครับ
ลูกชายตอนนี้นะณปัจจุบันอายุยี่สิบหกปีนะครับมีฉายาว่าหนุ่ยหน้าลายนะ อยู่แถวอุดรธานีนะครับ
ใช่แล้วหนุ่ยหน้าลายเนี่ยก็เคยไปก่อเหตุไปลักขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่โดนจับเข้าคุกเหมือนกันนะ
เดี๋ยวถ้ามีรูปหนุ่ยหน้าลายนี่ฮะหนุ่ยหน้าลายซ้ายมือเขาจะมีศักดิ์เป็นลายเลยอะ
เลยมีฉายาว่าหนุ่ยหน้าลายขวามือนี่พ่อของเขาสมคิดพุ่มพวงพ่อลูกกันแท้นะครับ
หนุ่ยหน้าลายนะฮะ ตำรวจให้ข้อมูลนะครับหลังจากที่มีคดีล่าสุดของสมคิดพุ่มพวงเนี่ย
ตำรวจชุดที่เคยจับกลุ่มลูกชายของนายสมคิดพุ่มพวงบอกว่า นายหนุ่ยหน้าลายนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งร้อยเปอร์เคยถูกจับกลุ่มคดีตระเวนลักทรัพย์และคดีครอบครองยาบ้า
ติดคุกอยู่หนึ่งปีเก้าเดือนแล้วก็พ้นโทษออกมาแล้วนะครับ
ซึ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำอุดรธานีเมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแบบหายเงียบไปเลยไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ
แต่คนเขาก็เอ๊ะแล้วเขาจะเป็นเหมือนพ่อเขาไหมเนี่ย
นะนายหนุ่ยหน้าลายหรือว่านายจตุรงพุ่มพวงวัยยี่สิบหกปีนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปเจอพ่อบุญธรรมของในหนุ่ยหน้าลาย
ฝากอะไรไปถึงหนุ่ยหน้าลายด้วยนะครับถ้าหนุ่ยหน้าลายฟังอยู่นะ
เขาก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนพ่อเขาก็ได้
โทษมาเขาอาจจะกลับตัวกลับใจตอนนี้อาจจะทำมาหากินอย่างสุจริตอยู่ที่ไหนก็ได้
แต่ทีนี้คนเป็นห่วงไงคุณภาคภูมิคือคนก็เลยกังวลแทนโดยเฉพาะแทนพลเมืองดีที่เป็นคนแจ้งเบาะแสให้ไปจับกลุ่มสมคิด
ก็เลยกลัวว่าเอ๊ะหนุ่ยหน้าลายเนี่ยพอพ้นโทษออกมาแล้วจะมีการมาแก้แค้นแทนพ่อไหมสำหรับพลเมืองดีนะ
เดี๋ยวท่านรอฟังพ่อบุญธรรมที่เขาฝากไปถึงแต่ดูกรณีนายสมคิดพุ่มพวงก่อนนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการเปิดเผยจาก
นายภัยสรรขุยรานย่าผู้มนวยการทันทสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น
ที่ตอนนี้ตำรวจฝากขังในสมคิดอยู่ที่นี่นะครับ
ควบคุมขังเดี่ยวมาตั้งแต่คืนแรกเลยนะฮะ
วันที่สองธันวาคมนะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามปกตินะครับ
ช่วงรับประทานอาหารเช้านายสมคิตก็ทานอาหารได้
ไม่มีอาการเครียดนะครับมีสีหน้านิ่งเฉยสุขภาพร่างกายก็ปกติดี
ส่วนในบริเวณสถานที่คุมขังนอกจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัชธรรมคอยเฝ้าเวรยาม
คอยดูแลตลอดนะฮะเผื่อจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากที่ก่อเหตุเอาไว้เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนแล้วถูกจับได้นะฮะคืนแรก
ก็ถูกส่งมาที่นี่นะครับ นายสมคิดนะครับ
ที่โซเชียลเป็นห่วงเรื่องหนุ่ยหน้าลายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้ไปเห็นโพสต์ของบุคคลคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าครูหน่อง
หน่องบอกว่าเป็นพ่อบุญธรรมของหนุ่ยหน้าลาย
อ่าได้โพสต์เอาไว้นะครับบอกว่าอยากให้หนุ่ยกลับเนื้อกลับใจ
เริ่มต้นชีวิตใหม่ พร้อมช่วยดูแล วอนติดต่อกลับมาหาพ่อด่วน
หมายถึงครูหน่องที่เป็นพ่อบุญธรรมนะครับ ครูหน่องก็คือนายเพชรสยาม
เจนหัดนามเสนาอายุห้าสิบสี่ปีนี่ฮะครูหน่อง
เป็นผู้จัดตั้งมูลนิธิดูแลเด็กกำพร้าเด็กเร่ร่อน และ หนุ่ยหน้าลาย
ก็เป็นเด็กที่เข้ามาอยู่ในการดูแลของบ้านเด็กแสงตะวัน
ตอนที่อายุแปดขวบ อ่าคือหนุ่ยหน้าลายเนี่ย
ไม่ได้อยู่กับพ่อเขาเลยนะ ไม่ได้อยู่กับสมคิดพุ่มพวงเลยนะครับ
ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยนะฮะครูหน่องบอกว่าเคยไปรับเด็กเร่ร่อน
ประมาณเจ็ดแปดคนแถวสถานีรถไฟขอนแก่น
หนึ่งในนั้นมีหนุ่ยอยู่ด้วย พอรับมาก็เอามาปรับพฤติกรรม
พาเข้าโรงเรียนซึ่งหนุ่ยก็รู้จักเก็บเงิน
ไปไหนก็ขออนุญาตพูดจามีครับมีผมดื้อสนบ้างตามภาษาเด็ก
เป็นเด็กที่ปรับตัวได้ดีเล่นกีฬาเก่งด้วย
พูดจาเพราะมีสมาคารวะแต่ตอนที่รับมาตอนแปดขวบเนี่ย
ก็อยู่กับครูหน่องได้สักห้าปีนะครับตอนนั้นครูหน่องปิดบ้านแสงตะวัน
เมื่อปีสองห้าสี่เจ็ด หลังจากนั้นเด็กก็แยกย้ายกันไป
ละทิศคนละทางแล้วครูหน่องไม่ได้เจอหนุ่ยอีกเลย
ตั้งแต่ปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับ ตอนที่หนุ่ยอยู่ที่มูลนิธิบ้านแสงตะวัน
นายสมคิดพุ่มพวงพ่อแท้เคยมาเยี่ยมหนึ่งครั้ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครูหน่องบอกว่าก็เหมือนกับพ่อมาเยี่ยมลูกทั่วไป
เอาข้าวเอาขนมมาฝากแต่ดูแล้วเหมือนกับอาจจะเอามาจากวัดอะไรอย่างนี้
นะเอามาฝากลูกชาย แต่การพูดคุยกันเนี่ย
ดูเห็นแล้วเนี่ยคือหนุ่ยเนี่ยดูกลัวพ่อมาก นายสมคิดดูดุมาก พ่อดุ ค่ะ
ถึงขั้นที่หนุ่ยเนี่ยไม่กล้าคุยกับพ่อเลยอะเหมือนกลัวพ่อนะครับ
ที่ครูหน่องออกมาวันนี้นะครับครูหน่องบอกว่าอยากเจอ หนุ่ย ลูกชายคนนี้มาก
ไม่อยากให้หนุ่ยหลบอยู่ในมุมมืดอีกต่อไป ข่าวตอนนี้มันออกมาเยอะนะ
ถ้าหนุ่ยรู้สึกว่าถูกกดดันหรือไม่มีที่ปลอดภัยอยากให้กลับมาหาพ่อบุญธรรมคนนี้

ไม่ได้มีความก้าวร้าวอะไรเลยไม่ได้มีความก้าวร้าวไม่ได้มีความรุนแรงเขาจะหลีกเลี่ยงความรุนแรงด้วยซ้ำอยากให้เขากลับมานะฮะถ้าเขารู้สึกว่าไม่มีที่ปลอดภัยสำหรับเขาแล้วเนี่ยให้ติดต่อกลับมาหาผมนะฮะคือไม่ไม่ใช่ผมคนเดียวมีใครหลายคนในสังคมเนี่ยพร้อมจะให้อภัย
พร้อมจะจะช่วยประคองเขาให้เขาก้าวเดินไปในทางที่ถูก

เขาก็จะมีคนในที่มืดที่ดึงเขาลึกลงไปเรื่อยๆ
คือตอนนี้ไม่รู้ว่านายคนนี้เขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ใช่